มาอีกแล้วเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเติมเต็มถังตังอยู่ครบ
เกิดเหตุที่โคราชนครราชศรีมานะคะคนขับรถกระบะคนหนึ่งค่ะ
เข้ามาเลยภายในปั๊มน้ำมันแล้วบอกเด็กปั๊มไอ้น้องเต็มถัง อ่า
เด็กปั๊มบอกรับทราบปฏิบัติเติมเต็มถังเลยค่ะ
ค่าน้ำมันหนึ่งพันหกร้อยบาทแล้วแหมเนียนมากเลยนะคะ
บอกพี่ไม่มีเงินสดยื่นบัตรเครดิตไปเด็กก็เอาไปรูด
แต่ปรากฏว่าคือต้องใส่รหัสบางอย่างก็เดินมาอีกทีหนึ่ง
พี่แกเบิ้ลเครื่องหลบหนีไปเลยค่ะคือลักษณะตั้งใจนั่นแหละ
เพราะอะไรเพราะเวลาเราจะไปเติมน้ำมัน
ไอ้ป้ายเนี่ยจะวางไว้ฝากระโปรงข้างหน้าใช่ไหมคะ เนี่ย ครับ
เข้าไปพร้อมป้ายนั่นแหละค่ะแล้วป้ายไปตกอยู่ระหว่างทางนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันนะคะ
น้ำมันแห่งหนึ่งที่ปากช่องโคราชค่ะคุณผู้ชม
รถกระบะเชฟโรเลสสีขาวคันนี้แหละค่ะ
คือป้ายเนี่ยเห็นไม่ชัดนะป้ายทะเบียนเนี่ยเข้ามาเติมน้ำมัน
บอกพนักงานบอกว่าเต็มถังไปเลยไอ้น้องนะคะ
เด็กปั๊มเขาก็ทำตามไงกดเต็มที่เลยค่ะตามสั่ง
เต็มถังเบ็ดเสร็จสิริรวม หนึ่งพันหกร้อย บาท
พอจะจ่ายเงินเท่านั้นแหละค่ะคนขับรถกระบะบอกว่า
เดี๋ยวพี่จ่ายบัตรเครดิตไม่ได้พกเงินสดมา
แต่พอพนักงานรับบัตรเครดิตมาปรากฏ ว่า มันรูดไม่ได้ไง นี่นี่ไอ้จังหวะที่ไปนะคะ มันรูดไม่ได้บัตรเครดิตที่คนขับรถกระบะคันนี้เนี่ยให้มามันรูดไม่ได้เพราะเครื่องฟ้องบอกว่าต้องใส่ ไป แล้ว อืมฮะ
รหัสบางอย่างพนักงานเด็กปั๊มก็เลยเดินกลับไปหาคนขับรถกระบะ
แต่เนี่ยค่ะสิ่งที่เขาทำคือเร่งเครื่องหนีออกไปจากปั๊มอย่างรวดเร็ว
โดยที่ป้ายเติมน้ำมันยังวางอยู่ที่ฝากระโปรงรถเลยค่ะ
จังหวะนั้นแม้ว่าจะมีพลเมืองดีพยายามที่จะขับไล่ตามไปนะคะ
ตามมาจ่ายน้ำมันหน่อยค่าน้ำมันจ่ายหน่อยนะคะ
แต่ก็ตามไปไม่ทันเจอแต่ป้าย ป้ายเติมน้ำมันเนี่ยหล่นอยู่ระหว่างทางให้ดูต่างหน้านะคะ
หล่นห่างจากปั๊มน้ำมันไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
เด็กปั๊มก็เลยเอาล่ะไม่รีรอและรอรีรีบเดินไปบอกเจ้าของปั๊มนะคะ
สุดท้ายต้องพากันไปแจ้งความทีนี้พอเรานำเสนอข่าวแบบนี้ค่ะ
ชาวเน็ตเนี่ยมักจะแสดงความเป็นห่วงว่าอ้าวแล้วค่าน้ำมันใครต้องเป็นคนชดใช้
เพราะปกติเนี่ยเอาจริงความรับผิดชอบก็จะตกอยู่ที่เด็กปั๊มใช่ไหม
แต่เจ้าของบอกว่าค่าน้ำมันที่โดนเชิดเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของปั๊มเป็นคนรับผิดชอบเอง
ไม่ได้หักจากค่าแรงของเด็กปั๊มนะคะ
เจ้าของปั๊มบอกว่าคือทุกคนทำงานดีมากมีความรับผิดชอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเหตุสุดวิสัยเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ไม่อยากเอาผิดกับเด็กปั๊มนะคะโอ้ยใจดีจังเลยนะคะแต่ยังไงก็แล้ว
แต่เจ้าของปั๊มบอกว่าวอนคุณตำรวจในท้องที่นะคะ
จำได้ว่าเป็นเลขทะเบียนผอพึ่งทอทงเจ็ดหนึ่งห้าหมวดจังหวัดเนี่ยจำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะนี่นี่บัตรเครดิต ใช่ของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ